เหมาลำที่ประสบเหตุลงจอดฉุกเฉิน

ล่าสุดนะครับผู้บาดเจ็บจากเรื่องของเหตุการณ์นี้
ยังคงอยู่ห้าคนอาการก็ปลอดภัยแล้ว

ขณะที่สาเหตุของเครื่องบินตกค่ะต้องรอคณะกรรมการ
สืบสวนอากาศยานประสบอุบัติเหตุเป็นผู้ตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ
จากกรณีที่เครื่องบินเล็กแบบเช่าเหมาลำเกิดอุบัติเหตุตกที่คลองลำเกาะเหลา
ย่านลำผักชีเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาสมัครใช้เวลาเกือบเก้าชั่วโมงค่ะ
ช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและกู้ซากเครื่องบินออกจากคลองได้สำเร็จ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
คือนายศิรวุฒิเตียวประเสริฐกุลตำแหน่งผู้ช่วยนักบินที่สอง
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก ห้า คนค่ะ ประกอบด้วยนายวุฒิพงษ์ชัยนานักบินที่หนึ่ง นายกิติพรธนสังจ่าโท
พิทักษ์สืบเทศซึ่งเดินทางมากับเครื่องบินลำดังกล่าวด้วยและมีประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกสองคนค่ะคือนางประพินเปรมปรีและนายอรุณแก้วสนทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตราผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการกู้ซากเครื่องบินค่ะ
จะเป็นผู้ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรเหตุใดเครื่องบินจึงไม่มีแรงยกตัวขึ้น
ส่วนเรื่องคดีความนะคะเนื่องจากมีผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ทำให้ต้องหาสาเหตุก่อนที่จะพิจารณาว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาผู้ใดได้บ้างหรือไม่
ซึ่งทางพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ห้า คนตอนนี้ล่าสุดนะคะ อาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
จริงเรื่องนี้มีหลายฝ่ายออกมาชื่นชมนักบินนะครับที่ตัดสินใจนำเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินที่ครอง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปลงในจุดชุมชนจะมีความเสียหายมากกว่านี้อย่างแน่นอน
จุดที่ลงก็คือน้ำซึ่งปกติแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุทางเครื่องบิน
นักบินก็จะพยายามลงจุดที่เป็นน้ำอยู่แล้ว
ใช่นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อหารักฐานเพิ่มเติมของอุบัติเหตุในครั้งนี้
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรรวมทั้งการขนย้ายเครื่องบินออกจากจุดเกิดเหตุนั้นมีความเรียบร้อยมากน้อยแค่ไหน
เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ครับ
กับคุณพลอยสจิฤทธิสินนะครับรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาจากพื้นที่เชิญเลยครับ

ค่ะในวันนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของท่าอากาศยานในราชอาณาจักรกระทรวงคมนาคมค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องบินเล็กลำที่ตกนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพความเสียหายของเครื่องบินพร้อมหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เวลากว่าเก้าชั่วโมงค่ะในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เก็บกู้ซากเครื่องบินเล็กที่ตกอยู่ภายในคลองลำเกาะเหลาขึ้นมาค่ะ
โดยเบื้องต้นนะคะ จากการตรวจสอบสภาพเครื่องบินค่ะ ก็พบว่าส่วนหน้าและปีกค่ะ มีความเสียหายมากที่สุด
ซึ่งคาดว่าก่อนเกิดเหตุนะคะนักบินค่ะพยายามจะขอลงจอดฉุกเฉิน
แต่พยายามบังคับให้เครื่องบินลงจอดภายในคลอง
ซึ่งคาดว่ามีขนาดใหญ่เพียงพอที่เครื่องบินจะสามารถลงจอดได้นะคะ
แต่ด้วยสาเหตุที่ว่าแรงของเครื่องบินที่ลดระดับลงอย่างรวดเร็วค่ะ
ประกอบกับแรงลมนะคะทำให้ปีกของเครื่องบินชนกับราวสะพานเสียหลักก่อนที่จะตกลงในคลองค่ะ
ซึ่งจากการเดินตรวจสอบจุดที่เป็นบริเวณคลองนะคะ
บริเวณคลองแห่งนี้ค่ะรอบข้างนะคะเต็มไปด้วยบ้านเรือนของชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งก็คาดว่านักบินนะคะพยายามที่จะบังคับเครื่องบินให้ออกไปจากตัวชุมชนมากที่สุด
แล้วจึงตัดสินใจลงจอดค่ะแต่ด้วยด้วยแรงของส่งของเครื่องบินที่มากนะคะ
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้พยายามที่จะค้นหากล่องดำที่อยู่ภายในเครื่องบินค่ะ
เครื่องบินเล็กจะไม่มีกล่องดำอยู่ภายในค่ะ
จึงทำให้เจ้าหน้าที่นะคะต้องเก็บหลักฐานเพื่อพิสูจน์ซากเครื่องบินอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ
จากการสอบถามนะคะจากการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตค่ะ
ทางบริษัทนะคะก็จะมีการรับผิดชอบในทุกกรณีค่ะ
โดยคิดค่าเสียหายตามวงเงินของประกันอุบัติเหตุนะคะ
ขณะที่การตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดที่เกิดขึ้นจะต้องรอการพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนการ ทราบว่าได้รับใบอนุญาต ในการบินที่ถูกต้องหรือไม่นั้นนะคะ
ก็คืออยู่ในกระบวนการพิสูจน์ทราบค่ะให้เสร็จสิ้น
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายซากเครื่องบินออกจากที่เกิดเหตุแต่อย่างใดค่ะ
เพราะว่าจะต้องรอการอนุญาตของเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็รอกระบวนการพิสูจน์สาเหตุให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะเคลื่อนย้ายซากเครื่องบินต่อไปค่ะ ค่ะ
คุณพลอยสจีคะถ้าเครื่องบินลำนี้ไม่มีกล่องดำ
หลักฐานอะไรที่เจ้าหน้าที่ต้องการจะได้คะตอนนี้และกำลังหาอยู่คะ
หลักฐานตอนนี้นะคะจะเป็นตอนนี้กำลัง ประมวลวิถี ของการบินค่ะ
ว่ามีลักษณะการบินแบบไหนที่จะตกลงมาที่คลอง
แล้วก็มีความเร็วเท่าไรหายไปจากจอเรด้าเมื่อไรอย่างไรค่ะ
มีการประเมินเวลาไหมครับว่าใช้เวลาอีกมากน้อยแค่ไหน
สามารถสรุปสาเหตุของเครื่องบินที่ตกในครั้งนี้ได้ครับ
ขณะนี้คาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันค่ะที่จะพิสูจน์ทราบได้
ซึ่งจากตอนนี้เจ้าที่จากกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้เก็บหลักฐานไปเบื้องต้น
แล้วว่า ตรงไหนส่วนไหนมีความชำรุดเสียหายมากที่สุด
ซึ่งก็พบว่าเป็นส่วนหน้าแล้วก็ส่วนปีกของเครื่องบินค่ะ ครับ
ครับขอบคุณคุณพลอยสจีบริธิสินมากนะครับ
เมืองต้นเครื่องบินเล็กรุ่นนี้ไม่มีกล่องดำ
เหมือนเครื่องบินรุ่นใหญ่ครับทำให้ต้องมีการหารักฐานเพิ่มเติมมากหน่อย
ในการไปสรุปสาเหตุเรื่องของการตกของเครื่องบิน
เรื่องของวิถีการบินด้วยว่าเกิดจากอะไรนะครับ
อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็น่าจะพอทราบผลนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ